ขอบคุณครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ และสมาชิกทุกท่านนะครับ

ก็จากคำอภิปรายของท่านสสในช่วงที่ผ่านมาผมก็ติดตามมา
โดยตลอดนะครับ เรื่องที่อยากจะเรียนชี้แจงเพื่อทำ
เข้าใจผ่านท่านประธานสภาไปยังสมาชิก เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาตินะครับที่กล่าวว่างานสอบสวนนั้นตำรวจไม่อยาก
จะทำงานเพราะงบประมาณไม่เพียงพอและไม่มีความก้าวหน้าในชีวิต
ราชการ ผมเลยชี้แจง สั้นๆนะครับปัจจุบันนั้นพนักงานสอบสวน
ได้รับเงินค่าตอบแทนวิชาชีพ งานสอบสวนเป็นเงินประจำตำแหน่ง
พนักงานสอบสวนแต่ละนายตั้งแต่ระดับรองสารวัตรจนถึงระดับรอง
ผู้บังคับการและสำนักตำรวจแห่งชาติได้จัดสรรเงินค่าตอบแทนสำนวน
การสอบสวนเพิ่มขึ้นถึงสี่ร้อยล้านบาทเศษ สำหรับเป็นค่าทำสำนวน
การสอบสวนค่าตอบแทนพยานค่าส่งหมายเรียกค่าชันสูตรพลิกศพ
ค่าตอบแทนนักสังคมสงเคราะห์ค่าคุ้มครองพยาน รวมทั้งค่าใช้จ่าย
ต่างในการทำสำนวนคดีเช่นซื้อกระดาษวัสดุคอมพิวเตอร์
ค่าเดินทางไปราชการน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้น
และในห่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดสรรเงินเพิ่มเติมอีก
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเกือบ หกร้อย ล้านบาท
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
นะครับ ส่วนกรณีการเจริญความก้าวหน้าในชีวิตราชการ
ปัจจุบันนั้นพนักงานสอบสวน ถือเป็นสายงานสำคัญซึ่งกตร.
ก็ได้แก้ไขให้การจะเข้าดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีตำรวจในทุกระดับ
ข้าราชการตำรวจ ต้องผ่านการมีประสบการณ์
ด้านการดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวนมาก่อนทั้งในระดับ
รองสารวัตรสารวัตร รองผู้การด้านสอบสวน
ซึ่งทำให้ตำรวจทุกนายต้องหันกลับมาดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวน
ฉะนั้นจะไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจได้นะครับ
นอกจากนั้นขณะนี้กำลังบรรจุพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีกรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นาย
จะทำให้ปัจจุบันมีพนักงานสอบสวนเพิ่มขึ้นอีกจำนวนทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นสามพันนาย อีกทั้งจะได้บรรจุผู้ช่วยพนักงานสอบสวน
ชั้นประทวน สามพันห้าร้อย นาย ช่วยเหลือพนักงานสอบสวน
ในการปฏิบัติหน้าที่และระยะต่อไปจะเพิ่มจำนวนผู้ช่วย
พนักงานสอบสวนให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ นาย
ต่อพนักงานสอบสวนหนึ่งนายเพื่อจะแบ่งเบาภาระ
พนักงานสอบสวนที่ทำหน้าที่อย่างหนักนะครับจากคดีที่เพิ่มขึ้น
เป็นจำนวนมากในปัจจุบันนั้นให้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ
สูงสุดต่อไปนะครับ เรื่องที่สอง กรณีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ซึ่งมีคำกล่าวจากท่านสอสอได้กล่าวมานะครับ
ว่าไม่มีความจำเป็นต้องลดบทบาทอะไรต่างเหล่านี้
รวมทั้งโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนด้วยอะไรเหล่านี้นะครับ
ผมขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจ ภารกิจหลักของตำรวจตระเวนชายแดนนั้น
คือการลาดตะเวนในพื้นที่ชายแดนทั่วประเทศ เพื่อเฝ้าตรวจป้องกันชายแดน
ร่วมกับกำลังทหารเพื่อไม่ให้มีการลุกล้ำอธิปไตย
ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดนเพื่อรักษาประโยชน์ของชาติ
ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิต
และช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนให้ชุมชนชายแดนมีความเข้มแข็ง
เพื่อเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเราคิดเป็นระยะทางตามแนวชายแดนทั่วประเทศจำนวน ห้าพันหกร้อยหกสิบห้า
จุดห้าพันหกร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร ในส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้น
ได้จัดตั้งครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงราย วัตถุประสงค์
ก็เพื่อดูแลเยาวชนและประชาชนในถิ่นธุรกันดาลและไกลคมนาคม
และมีปัญหาด้านความมั่นคงยากที่ครูทั่วไป
จะเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้ จนถึงปัจจุบันนั้นมีจำนวนโรงเรียนรวม สองร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน
ซึ่งมีโรงเรียนที่ได้รับมอบโอนเป็นจุดที่ได้มอบโอนให้กับกระทรวงศึกษาไปแล้ว
จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบ โรงเรียน สำหรับในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน
ดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการและยังคงให้บริการทางการศึกษา
แก่เด็กและเยาวชนในพื้นถิ่นธุรกันดาลและไกลคมนาคม
โดยโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาหลายแห่งมีจำนวนนักเรียนน้อย
จึงจำเป็นต้องเข้าไปจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดน
ไปก่อนจนกว่าจะมีความพร้อมจึงจะมอบโอน
ให้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นกระทรวงสาธิการ
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

โรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนยังให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้น
ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนในถิ่นธุรกันดาลและไกลคมนาคม

จนถึงปัจจุบันและห้องพยาบาลของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน

ได้ยกระดับขึ้นเป็นสุขศาลาพระราชทาน
เพื่อสำหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก
เยาวชนและประชนในพื้นที่ดังกล่าว

ยังคงเป็นหน่วยในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนต่อไปนะครับ

จากภารกิจที่กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้ว
กองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดน

การพัฒนาช่วยเหลือประชาชน

ทางบก ยี่สิบสาม จังหวัดชายฝั่งทะเล

จุดสองหมื่นหกพันหกสิบเจ็ดหมู่บ้าน
คิดเป็นพื้นที่ ห้าร้อย ห้าพันหกร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตรนะครับ
วงเงินตามกรอบได้รับงบประมาณ สามพัน ล้านบาท
เมื่อคิดตามกรอบวงเงินดังกล่าวนั้น

โดยคิดเฉลี่ยเป็นวันละสามร้อยสิบห้าบาทต่อหมู่บ้าน

ตำรวจนครบานภูทรหนึ่งภูทรสอง
มีพื้นที่รับผิดชอบน้อยกว่าตำรวจตะเวนชายแดน

ประกอบกับทั้งภารกิจที่จะต้องรับผิดชอบในปัจจุบัน
การดูแลเรื่องคนหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

ซึ่งตำรวจท้องที่มีข้อจำกัดในการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ดังกล่าว
ทั้งนี้งบประมาณกรอบวงเงินดังกล่าวนั้นยังครอบคลุมถึงภารกิจ
ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดน
จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน นักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบสาม คน
ดังนั้นการจัดสรรงบประมาณให้กับตำรวจตระเวนชายแดน
ที่ผมพูดเพราะว่ามีสอสอบางท่านได้กุณา

นะครับ นึกถึงหัวอกคนทำงานบ้างนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดน
ฝ่ายความมั่นคงทุกคนก็เสี่ยงภัย

เขาก็มีครอบครัวมีชีวิตจิตใจอยู่เหมือนกันนะครับ

เหตุใดโครงการปฏิรูประบบงานตำรวจ
มีงบประมาณเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างจำนวนมาก
โครงการไปรูประบบงานตำรวจนั้นกิจกรรม
การบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้านสวัสดิการที่พักอาศัย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการไปรูประบบงานตำรวจที่มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน
ทั้งนี้ด้านการจัดสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง
โครงการนี้เป็นโครงการจำนวน สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง สองพันหกร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นการจัดสวัสดิการในด้านที่พักอาศัย ให้แก่ข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อย
ให้เป็นไปอย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพสร้างขวัญกำลังใจ
โดยคำนึงถึงรูปแบบของที่พักอาศัยขนาดและทำเลที่ตั้งจัดตั้งให้เหมาะสม
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำรวจให้มีขวัญและกำลังใจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีภารกิจด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นเหตุใดเราจะต้องมีที่พักที่อาศัยให้กับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร ความจำเป็นนั้นเราจำเป็นจะต้องสามารถระดมกำลังเจ้า
ทำหน้าที่ในปัจจุบัน ซึ่งจริงๆแล้วเรายังมีความต้องการที่ที่พักอาศัยทั้งสิ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังพล แต่ปัจจุบันนั้นเราจัดได้เพียง ห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์ ก็ยังขาดแคลนอยู่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คิดเป็นประมาณสี่หมื่นยูนิตก็ค่อยค่อยทำไปนะครับ
ถ้างบมารได้ก็ทำไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ทำนะ
เพราะฉะนั้น เรื่องความมั่นคงนี่ผมก็ฟังมาหลายวันแล้วนะ
เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะลืมไปว่าทุกวันเนี่ยที่บ้านเมือง
ทั้งชายแดนทั้งพื้นที่ตอนในทั้งอะไรต่างเหล่านี้
เราก็ใช้คนเหล่านี้เข้ามาทำงานร่วมกับฝ่ายพลเรือนทั้งสิ้น
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างพลเรือนตำรวจทหาร
เป็นการบูรการการใช้กำลังร่วมกันในหลายหลายภารกิจนะครับ
ซึ่งก็ได้กำหนดไปตามรัฐมนูลด้วย ว่าทหารตำรวจนั้นก็ต้องมีมี
ในเรื่องของการพัฒนาประเทศการบรรเทาภัยพิบัติ
และการปราบปรามอาชญากรรมนะครับ
ต่อไปอีกเรื่องนะครับเรื่อง
เปรียบเทียบงบประมาณเพื่อสวัสดิการสังคม
ก็มีสมาชิกกล่าวว่าเราให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากเกินไป
และไม่สำคัญกับเรื่องโน้นเรื่องนี้ของประชาชนนะครับ
ถ้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จะเห็นว่ามีโครงการอยู่หลายโครงการ
เกือบคิดว่าทุกหน่วยงานที่เป็นพันธกิจภารกิจโดยตรงนะครับ
แล้วก็มีงบในการบูรณาการนะครับ
และถ้ามีความจำเป็นต่างเราก็สามารถใช้งบกลางไปเพิ่มเติมได้
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ
ถ้างบมารผ่านวาระที่หนึ่งในใน วันนี้แล้วนะครับ
ก็สามารถไปแปรยติ ในเข้าไปขั้นกรรมธิการเพื่อแปรยตินะครับ
แล้วงบมารที่ถูกตีตกพับตกทั้งหมด

เพราะฉะนั้นก็จะมาดูไอ้สิ่งที่ท่านขอมาสิ่งที่ท่านเห็นว่ามันยังขาดยัง
เพียงพออยู่ผมก็จะเอาส่วนนี้มาพินาเติมให้
แต่ไม่ได้ตัวผมเองด้วยคอรมอเป็นผู้อนุมัตินะครับ

เมื่อกี้มีกล่าวว่างบกลางไม่รู้จะเช็คจากที่ไหน
ก็ไปไปเช็คเลยครับนะเพราะเป็นการเข้าคอรมอทั้งหมด

เราให้ความสำคัญกับการจัดสวัสดิการสังคม
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเด็กใบเรียน ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส
หากเราพิจารณาจากรายละเอียดในการจัดสรรงบประมาณ

สองพันห้าสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้า ล้านบาท
แต่ถ้าหากเราพินาจากข้อเสนอในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะพบว่ามีงบประมาณสูงขึ้นถึง หกแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
มีวงเงินเพิ่มเติมขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองจุดสี่สี่ ล้านบาท
นะครับ ก็ค่อยๆเติมค่อยๆต่อค่อยๆทำมานะครับ ก็เพิ่มเติมให้
โดยจำแนกตามกลุ่มได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเด็กเล็ก
รัฐบาลให้ความสำคัญกับเด็กแรกเกิด
จัดสรรงบประมาณเป็นเบี้ยเด็กและเกิด ศูนย์ถึงหก ปี
เริ่มตั้งแต่ห้าเก้าไปต้นมาสนับสนุนให้เดือนละห้าหกร้อยบาท
สำหรับครัวเรือนที่บิดามันดามีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน
แสนบาทต่อคนต่อปี งบประมาณปีห้าหกปีสอง
ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท มีเป้าหมายจำนวน สองจุดห้าแปด ล้านคน
กลุ่มเด็กวัยเรียนรัฐได้จัดการศึกษา
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสิบห้าปีตั้งแต่อนุบาล
จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เสนอตั้งงบประมาณ
รองรับไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เป้าหมายจำนวน สิบจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคน
รัฐบาลได้จัดตั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งไปต้นมาช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนยากจน
และยากจนพิเศษ ให้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ
มีเป้าหมายจำนวน สองจุดหกสอง ล้านคน โดยในปีงบประมาณ หกหก ได้เสนอตั้งงบประมาณ
ไว้จำนวน หกพันเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับ สาม กลุ่มผู้สูงอายุ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับกลุ่มสูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น
จากที่ประเทศได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
มีการจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า จำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
และช่วง เก้าสิบ ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน
ล้านบาทเป้าหมาย สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ล้านคน
จะพบว่างบประมาณปีห้าหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มสูงขึ้นถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งสอง ล้านบาท
ตลอดจนการเพิ่มเป้าหมายในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ
ให้มีความเหมาะสมและปลอดภัย ในปี หกหก ตั้งงบประมาณรองรับไว้ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
โดยมีเป้าหมายจำนวน หนึ่งหมื่น หลัง

รัฐบาลได้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านมาตรการลดค่าใช้จ่ายครัวเรือน

ลดค่าก๊าซหุงต้มผ่านบัตรสวัสดิการ
ซึ่งก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
มีเป้าหมายรวมทั้งสิ้น สิบสามจุดห้า ล้านคน
ปีหกหกเสนอไว้ทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท
รวมถึงการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อย บ้านพอเพียงในชนบท
เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปี หกหก เสนอตั้งงบประมาณไว้ ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
เป้าหมาย สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน ปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดบ้านมั่นคง
เป้าหมาย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือนจำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
สำหรับกลุ่มผู้พิการนั้นตั้งแต่ปีหกสามรัฐบาลได้เพิ่มเบี้ยยังชีพความพิการ
จาก แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน
และในปี หกหก ได้เสนอตั้งงบประมาณรองรับไว้จำนวน สองหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
เป้าหมาย สองจุดศูนย์เก้า ล้านคนนะครับ ก็ทยอยเพิ่มให้ดูแลได้มากขึ้น
ทุกอย่างก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับเป็นปีปีไปตามงบประมาณที่มีอยู่

กลุ่มสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาล รัฐบาลให้ความสำคัญ
กับระบบประกันสังคม โดยเฉพาะลูกจ้างแรงงาน
ให้เข้าสู่ระบบประกันสังคม โดยได้เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพ
ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้จากเดิมไม่เกินร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง
เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตร
ให้ได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง
จาก เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วัน
โดยในปี หกหก ได้เสนอตั้งงบประมาณสมทบจำนวน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท
เป้าหมาย ยี่สิบสามจุดสามสี่ ล้านคน
เมื่อเปรียบเทียบเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีเพียง สิบสองจุดสามหนึ่ง ล้านคน
รวมถึงได้ดูแลอสมหมอประจำบ้าน
สำหรับสนุนค่าป่วยการและพัฒนาศักยภาพ
ให้ดูแลสุขภาพตนเองและชุมชนได้อย่างยั่งยืน
โดยได้ปรับเงินค่าตอบแทนดังกล่าวจาก หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน

ได้เสนอตั้งงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ ล้านบาท
เป้าหมาย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคน
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภายใต้งบประมาณที่จำกัด

รัฐบาลนั้นได้มีความตั้งใจที่จะดูแลประชาชนตามช่วงวัย

เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้เข้าถึงสวัสดิการโดยตรง

และจะต้องสอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ
เรามีภาระค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ
จากสิ่งที่ท่านได้อภิปรายมา
อีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังคงต้องทำต่อ

แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือหลายอย่างเนี่ย
มันมันจุไปในเล่มนี้ไม่ได้ไม่พอ
เพราะสัดส่วนงบมารมันก็ต้องไปดูว่า

ไหนที่สามารถที่จะบูรการได้เสริมกันได้
ก็กระทรวงนี้ก็ไปช่วยกระทรวงโน้น นะ
ไม่ใช่บางเรื่องที่เป็นวาระชาตินะครับ

เพราะฉะนั้นคือต้องสำนุนทั้งพันธกิจโดยตรงและโดยอ้อม

ผมกลับเรียนว่าเราให้ความสำคัญกับประชนมากที่สุดอยู่แล้วนะครับ
แต่เดียวกันเราก็ต้องดูแลข้ารายการเขาด้วยนะ
ในเรื่องของความมั่นคงนั้น
ผมก็เห็นท่านก็พูดมามาบ้างแล้วนะครับ
ก็พยายามจะใช้งบประมาณอย่างจำกัด

ใครประกันได้ล่ะครับว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยในอนาคต
ท่านก็เห็นจากสถานการณ์ในภูมิภาคอื่นของโลกมาแล้ว
แล้ววันนี้ก็มีอยู่หลายกลุ่มที่เกิดขึ้นใหม่ใหม่
หลายประเทศกลุ่มที่จัดกลุ่มขึ้นมาใหม่
อาเซียนยังคงมีความเข้มแข็งอยู่
นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของความสัมพันธ์กันระหว่างประเทศ
กับกลุ่มต่างเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้นั้นเป็นการประมาณการตามความจำเป็น
ในการจัดหาจัดซื้อนะครับยุทธุปกรณ์ที่จำเป็น
โดย สองปีที่ผ่านมาเราก็ลดงบประมาณไปมากพอสมควร
แต่ก็ต้องเห็นใจว่าในการทำในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีการวางแผนงานไว้ล่วงหน้า
มีการจัดเตรียมงบประมาณมีการเตรียมการจัดการฝึก การใช้
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราไม่สามารถจะปล่อยยุทธปกรณ์ต่างนั้น
มันหมดอายุไปได้ก่อนเมื่อถึงเวลาหมดอายุแล้วค่อยจัดหา
มันเป็นไปไม่ได้นะครับต้องใช้เวลามากพอสมควร
เพราะฉะนั้นการจัดซื้ออะไรก็ตามจะเห็นได้ว่าเราทำไมไม่ซื้ออย่างนั้นทำไมไม่ซื้ออย่างนี้
ก็ในเมื่อมันแพงเราก็ซื้อแค่นี้ก่อน
อย่างน้อยเราก็มีอะไรที่จะต่อระยะสายตาออกไป
นะครับเราถ้าเรามองว่าเอ๊ะเราทำไมไม่ซื้ออย่างที่มันดีๆอย่างต่างประเทศเขาใช้
ติดอาวุธด้วยอะไรด้วย ถ้าผมขอก็ไม่ได้อีก
เพราะฉะนั้นก็เอาต่อละสายตาให้ได้นะครับในการตรวจการทางทะเลทางบก

พื้นที่รับผิดชอบเราทั้งทางบกทางทะเลจำนวนมหาศาล
พื้นที่ชายแดนพื้นที่อีกสองร้อยไมค์ทะเลข้างนอกเนี่ย

แล้ววันนี้ผมก็ไม่อาจจะพูดในที่ประชุมนี้ได้ว่า
วันนี้ได้มีการเพิ่มเติมยุทธปกรณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเรามากน้อยเพียงใด
เพราะนี่เรื่องของของความมั่นคงนะครับ
ถ้าท่านตามดูท่านท่านก็จะพอรู้
ไม่ต้องซื้อซื้อราคาถูก นะหรือไม่ก็รับการช่วยเหลือ
ประเทศไทยไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากใครมาหลายปีมาแล้ว

เราถึงมีการจัดตั้งอุตสาหกรรมป้องกันประเทศขึ้นมานะครับ
มีการทำงานเพื่อจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทดแทน

อะไรที่จำเป็นก็ซื้อเท่าที่จำเป็น
อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องซื้อเขา
อะไรเรียกมีผลประโยชน์อะไรต่าง

ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่กรรมการผู้รับผิดชอบ

เรามีการตรวจสอบคุณธรรม

ก็ขอให้เข้าใจกันบ้างนะไม่ใช่ว่าผมอยากจะซื้อ
แล้วผมไม่สนใจประชาชนถ้าพูดอย่างนี้
แล้วจะอยู่กันยังไงครับนะผมก็
ไม่ได้โทษใครนะเพียงแต่ผมพูดให้ฟังอะ
พอพูดให้ฟังท่านก็หาว่าผมไปโทษคนอื่น
แต่ถึงเวลามันมีปัญหาขึ้นมาท่านก็โทษผมอยู่ดี
วันนี้ที่ท่านนั่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยใครเขาทำงาน
บ้านเมืองสงบเรียบร้อยค้าขายได้
ถนนไม่ถูกปิด ใครก็ทำงานครับ
ถึงแม้จะมีคนบางคนไปส่งเสริมไปสนับสนุนยังอยู่ก็ตาม
ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะเพราะกฎหมายเขามีอยู่แล้ว
ท่านก็ว่าว่าผมไปกดดันไปห้ามไปควบคุมกฎหมายครับ
แล้วคนที่ทำให้ท่านสามารถมาพูดได้ตรงนี้

ที่ทำให้ท่านมานั่งพูดได้อย่างสบายใจอยู่ตรงนี้
ถ้าท่านทำลายขวัญเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะพลเรือนตำรวจทหารไปเรื่อย
อีกหน่อยใครจะทำงาน ใครจะทำให้ท่าน
เราจะมีความสงบสุขในบ้านในเมืองของเราไหมครับ
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่หลายอย่างด้วยกันหลายอย่างด้วยกัน

เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ตามรัฐมนุนอยู่แล้ว
มีทั้งสิทธิและหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติของท่าน
ผมก็จำเป็นต้องกลับเรียนชี้แจงให้ที่ประชุมทราบ
ท่านประธานนะครับไปยังสอสอให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ

ท่านธรรมรัฐผมผมได้ประกาศท่านพิจารณ์เอาไว้นะครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คำตอบเกี่ยวพันกับดิฉันนะคะ

ท่านพูดแล้วก็หนีทุกครั้งเลยนะคะ

ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะไม่คนที่ไม่เคยรับฟังนะคะ

ตัวเองพูดซะยาวแล้วให้คนอื่นนั่งฟัง
คุณอมรัตน์คุยกับประธานครับ

คุณมากค่ะท่านประธานที่ฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะคะ
พาดพิงตรงไหนอย่างไรครับชี้แจงครับ
เรื่องที่ดิฉันได้อภิปรายไปนะคะ
เมื่อวานนี้เกี่ยวกับงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ดิฉันได้พูดถึงงบของตำรวจตะเวนชายแดนนะคะ ตชด.
แล้วก็ได้พูดถึงงบที่อุ้ยอ้ายนะคะ
เพื่อจะปรับเกลี่ยลด ในส่วนที่ไม่จำเป็นมาเติม
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับส่วนที่เป็นงานภารกิจหลักของตำรวจ

ที่พูดนี้เพื่อพูดเติมขวัญและกำลังใจ

ฉันขอพูดเมื่อกี้คนที่ควรจะฟังที่สุดก็เดินหนีไปแล้วนะคะ
ผมก็ฟังอยู่ท่านนายกไม่ได้เอ่ยชื่อคุณอมรัตน์
ฟังก่อนดีไหมครับให้ให้ประธานอธิบายก่อนนิดหนึ่ง
คำว่าใช้สิทธิ์พาดพิงนี่ สมาชิกทุกท่านสามารถใช้สิทธิ์พาดพิงได้
แต่ต้องเป็นการพาดพิงที่เสียหายเกิดความเสียหาย
เมื่อกี้ผมได้ฟังท่านนายกชี้แจง ท่านก็อธิบายที่ ถูกท่านสส.
ไม่ว่าท่านไหนล่ะครับถามเรื่องไหนมาท่านก็ชี้แจงไป
ฉะนั้นนี่ถ้าพูดถึงเพื่อนสส ถามมาแล้วท่านตอบไป

ฉะนั้นผมคิดว่าไม่ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ไม่ได้ระบุชื่อคุณอำมารัตน์ครับ
ถ้าคุณอำมารัฐจะอภิปรายผมให้สิทธิ์
ถ้าคุยกับท่านพิจารณ์แล้วผมให้สิทธิ์อภิปราย

เพราะท่านประธานเพราะท่านนายกบอกว่าดิฉันทำให้ขวัญและกำจัด
กำลังใจของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเสียไป
พาดพิงเพราะดิฉันไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ
กำลังอภิปรายเพื่อของงบประมาณเพิ่มให้กับพนักงานสอบสวน
ไม่ได้ทำให้ขวัญและกำลังใจผิดไปแล้วท่านประธานแล้วที่ท่านนายก
พูดมาทั้งหมดก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะ คือผมฟังแล้วนะครับ
มันไม่ได้พาดพิงถึงชื่อใคร ท่านก็ชี้แจงไป
คือเราเราเอาหลักการก่อนนะครับคุณอวรัฐครับ
หลักการก็คือพาดพิงต้องเสียหาย ถ้าท่านพูดถึงชื่อคุณอมรรัตน์
และเกิดความเสียหายผมให้สิทธิ์นั้นทันทีในการพาดพิง
แต่ที่ท่านนายกพูดคุณอมรัตน์จะเข้าใจว่า
พูดไม่จริง พูดไม่ตรงอย่างนั้นอย่างนี้นี่
มันมันมันเป็นเรื่องที่เหตุผลของแต่ละฝ่ายนะครับ
ตรงไหนนี่คุณใช้สิทธิ์อภิปรายของคุณได้เลย
ขอบคุณค่ะดิฉันขอใช้สิทธิ์อภิปราย
หนึ่งนาทีค่ะ ท่านประธานคะที่นายกพูดบอกว่า เชิญครับ
พนักงานสอบสวนทั่วประเทศมีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน
กว่าตำแหน่งอันนี้ไม่จริงค่ะมีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีตัวคนทำงานนะคะ
เพราะพนักงานสอบสวนงานหนักกดดันมากแล้วก็ขอย้ายตัวเองไป
เพื่อจะไปอยู่ในหน่วยงานอื่นคือมีแต่ตำแหน่ง
แต่มีคนที่ทำงานจริงเพียง เจ็ดพัน กว่าคนเท่านั้นนะคะ
เมื่อกี้นายกพูดว่ามีตำแหน่งและมีเงินประจำตำแหน่ง
ก็เป็นเรื่องไม่จริงค่ะที่เมื่อกี้พูดคือไม่จริงทั้งหมดนะคะ
นี่คือตัวอย่างของการทำงานที่ไม่ได้ลงพื้นที่จริงฟังแต่รายงานนะคะ
เพราะว่าเงินประจำตำแหน่งของพนักงานสอบสวน เก้าพัน บาทนะคะ
ของรองผู้กำกับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้นต้องมาใช้เติมน้ำมัน
ต้องมาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เองซื้อปรินเตอร์ซื้อผ้าหมึกเองทั้งหมดนะคะ
อย่ามาพูดว่าเงินส่วนนี้คือเงินสำหรับขวัญกำลังใจอันนี้ไม่จริงค่ะ
ท่านประธานอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องตชดก็เช่นเดียวกันค่ะ
ดิฉันตั้งใจนะคะที่จะการการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่ง
คือการแสดงวิสัยทัศน์นะคะว่าเราควรจะใช้เงินที่เป็นทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด
ควรจะไปเพิ่มตรงไหนเอาไปลดตรงไหนภารกิจที่น้อยลงตามการเวลา
นายกเป็นนายกมาเกือบแปดปีแล้วไม่ได้ทำให้ถิ่นธุรกันดารน้อยลงเหรอคะ
ถ้าเป็นนายกมาแล้วแปดปีไม่ได้ทำให้ถิ่นธุรกันดารไม่ได้มีความเจริญมากขึ้น
ดิฉันยอมให้ใช้งบตชดเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ทั้งถนนหนทาง
ทั้งความเจริญทุกอย่างนะคะการศึกษาทางไกลก็สามารถนำมาช่วยครูต่อชดได้
เพราะฉะนั้นงบประมาณตรงนี้ควรจะปรับลดไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ตัดไปแต่ให้ปรับลด
และไปเพิ่มงานที่มากในเมืองให้มีความเหมาะสมนะคะ ดิฉันกำลังจะพูดถึงสถานการณ์จริง
เพราะอย่างนี้ค่ะท่านประธานคือทั้งหมดที่ชี้แจงมานะคะ
เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการขอผลสำลิดของงานตชดขอผลสำลิดของงานตำรวจ ทั้งหมด
เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้พูดแบบที่เมื่อกี้นายกพูดค่ะ
เพราะเหตุนี้ค่ะดิฉันถึงบอกว่างบประมาณรายจ่ายปีหกหก
ไม่ใช่เฉพาะเป็นช้างป่วยอย่างเดียวแต่ยังมีควานช้างที่โง่เขลาเบาปัญญาด้วย

ค่อนข้างจะแรงนะครับ ความจริงเราใช้คำพูดที่มันสุภาพกว่านี้ก็ได้นะครับ